สนับสนุนโดยสถาบันความงามโชวาโย
จะต้องแต่งหน้าตัวเธอเองให้ดูดีที่สุด
เพราะว่าอย่าลืมว่าเมื่อเวลาถูกถ่ายรูปไป
หรือว่าออกกล้องไปคนเห็นทั้งประเทศใช่ไหม

แต่ฉันมีเวลาให้เธอเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น
ในการที่จะทำให้เธอดูดีขึ้นมาได้
ต่อหน้าสื่อทั้งหมดในวันนี้
เราอาจจะไปเจอนะเหตุการณ์เกิดขึ้นมาที่จะต้องแบบรีบด่วนเลย
เพราะว่าจะต้องไปปรากฏตัวที่นู่นที่นี่
ของมาลืมไปไม่ครบหรือในนู่นนี่ต่างๆนานา

ใครจะได้อะไร ติดถุงไป บ้าง เดี๋ยวจะให้ แต่ละค

ดิฉันจะสุ่มเรียกไปเรื่อยๆ

การที่เขาต้องมีทักษะในการที่จะ

เราไม่ได้มีช่างแต่งหน้าทำผมติดตามน้องไปตลอด
ฉะนั้นน้องจะต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ดีที่สุด
เวทีนอกไม่มีตัวช่วยค่ะ
ในอุปกรณ์ทั้งหมดที่มีอยู่ในกระเป๋าเนี่ย

ดังนั้นเนี่ย บางอันยังไม่ได้เปิด
เราจะจับเวลาตั้งแต่เริ่มเปิดกระเป๋าเลยทีเดียว
ดังนั้นทำเวลาไว้ให้ดีที่สุด
เท่าที่จะเป็นไปได้ แน่นอนสิเรา จะไปแต่งใน ห้องน้ำเหรอตรง นี้เลยตรงนี้เลย
ก็จะต้องขโมยเอาเครื่องสำอางเข้าไปแต่งในห้องน้ำอีกไม่ได้

ในกระเป๋าเธอจะมีกระจกหรือเปล่าไม่ทราบ
บททดสอบที่หนึ่งงานนี้มีเซอร์
Price. พร้อมแล้ว

จะใจร้ายเกินไปไหมกับสิ่งที่เราทำบททดสอบโดยให้แต่งหน้าเพียงแค่ สิบห้า นาที
นี่ก็เร็วไปหน่อยเนาะโดยระยะเวลาที่มันสั้นมากกับ อุปกรณ์การแต่งหน้าที่ไม่ครบจะใจร้ายไห

ฉันไม่บอกหรอกนะว่าใครได้อะไรยังไงอะไรอย่าง
แล้วก็รู้เฮ้ยไม่ได้อุปกรณ์ครบทุกคนหรออะไรอย่างเงี้ย
จะได้อะไรบ้างและของในนั้นไม่ครบด้วย
ก็เริ่มแบบใจแป้วแล้วหันมามองหน้ากับเจลลี่แล้วว่า

เราอยากที่จะเห็นปฏิพันธ์ไหวพริบ

ที่เรามีของแค่นี้

แล้วก็แต้มแต้มที่ตาเลยค่ะ

มันก็จะเป็นสีส้มๆ มันก็เลยอ่อน
มันแต่สีปากไม่ค่อยมีเพราะมันไม่มีลิปสติกไงคะ
พยายามเอา blush on มาทาแล้วแต่ปากมันแห้งมันก็ไม่ติดอะค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยบททดสอบนี้ทำไมเราถึงต้องทำ
แล้วเราต้องการให้ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่า ดูดีดูสวยงาม
แล้วก็สามารถที่จะไปให้สัมภาษณ์กับสื่อได้
เมื่อมีมงกุฎเป็นเดิมพัน แม้อุปกรณ์จะไม่ครบ
สาวๆ ก็ต้องสู้กันสุดฤทธิ์

เพราะว่านางไม่ได้อายแชโดว์ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะไม่ได้มีกฎระเบียบว่าอะไรต้องใช้อะไรนะ เออ เอาสิ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
ไม่ได้มีกฎระเบียบว่าอะไรไม่ใช่อะไรนะ

เพียสดีจ้ะ

ก็ได้เดินดูทุกคนอย่างนี้ค่ะ
คือมีความกลัวอยู่ในตัวอยู่แล้ว

ตอนแรกสิบนาทีอยู่เลย

รู้สึกว่านาฬิกาค่ะมันเดินเร็วผิดปกติ
หันไปเห็นสิบนาที เอ๊ะ หันมาเห็นทีนึง
ทำไมห้านาทีแล้วอะ คือมันผ่านไปไวมาก
เดี๋ยวพอหมดเวลาต้องวางมือเลยนะ

สิ่งที่หนูถืออยู่ในมือคืออะไร แล้วหนู แล้วเขาเอาเอา ลิปสติก
ไฮไลท์มาจากไหน
ได้มีแต่ palette ลิปแล้วก็ชุดแปรงแล้วก็ เป็น อายไลเนอร์
ซึ่งแบบโอ้โหจะทำได้ยังไงอะแค่สิบห้านาทีแต่กับอุปกรณ์แค่นี้อะ
มือสั่น มือสั่น
เออนางไม่มีไอไลท์เนอร์นางเอามาสคาล่าเขียนไอไลท์เนอร์นะ
แล้วจังหวะที่เรากำลังปัดมาสคาร่าอยู่เราคิดได้ว่าตาฉันเป็นคนตาสวย
ฉันจะทำยังไงให้ตาฉันเด่นขึ้น ทันใดนั้นก็คือมาสคาร่าค่ะ แล้วก็เห็นแปรง
ก็พยายามหาแปรงอันที่แข็งๆอะค่ะ จิ้มเลยค่ะ จิ้มกับมาสคาร่าแล้วก็ปัดเป็นอายไลเนอร์เลยคือกรีดเป็นอายไลเนอร์แทนเลยค่ะจังหวะนั้น
ดูโอเคนะ นี่ดูดแก้มสุดฤทธิ์ เออ
เออนี่
เดี๋ยวไม่เสร็จหรอก อ้าว สิบ เก้า
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วางมือให้หมดเลยทุกคน
ยังสามารถ ใช้ได้ แบบ ครบ เกือบเยอะมากเลยทีเดียว ใช้ได้ ดี ดีดีอืม

เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้คุณรักเห็นแล้วว่าไงมั่ง
คือบางคนจะติดกับพฤติกรรมเดิมๆคืออะไรรู้ไหม
เวลาเราจะย้ำตาเราก็ย้ำตาอยู่นั่นแหละ
เราไม่เฉลี่ยเวลา สิบห้า นาทีไปบริเวณอื่นๆของใบหน้าไง
เห็นแต่แต่ละคนทุกคนย้ำแต่ตา

บางคนแต่งมาแล้วไม่เปลี่ยน

พี่ไม่ได้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเลย
แรกคือหนูว่าหนูทาขอบๆแล้วอะด้วยสีน้ำตาลเข้ม
แต่แบบหนูก็ดูในกระจกแล้วเออมันก็เข้มแล้วนะ

ค่ะ ไปเจอผู้ชายได้แล้วใช่ไหมคะ อืม

เออเธอแต่งแล้วเปลี่ยนเลยเนาะเธอต้องแต่งหน้านะอันนี้ก็คิดในใจ
นี่ชมหนูใช่ไหมคะ หรือว่าแอบว่าหนูว่าหน้าเธอสดไม่ได้นะอะไรอย่างนี้

จะใช้อะไรเบอร์ห้ากับเบอร์หกจะใช้อะไร

แต่ด้วยสถานการณ์ที่มันแบบว่า จวนตัวอย่างเงี้ยนะอะไรก็ได้ที่มันสามารถให้มีสีสันเกิดขึ้นมาได้เนาะ

แต่มีมีบางคนใช้ลิปสติก

ใช้ลิปสติกอ๋อใช้ blush on blush on ยังพอโอ เค ใช้ลิปสติก ใช้ blush on ใช้ลิปสติกเห รอแล้วก็ ทาไปเดี๋ยวขอไปแอบดูหน่อย
ใช่ไหม จริงๆเราชอบเบอร์นี้นะ

หน้าขึ้นเวทีได้เลยค่ะ เอาละค่ะ
นี่ก็คือบททดสอบอันแรกนะคะ

พอเป็นแบบว่ากระสาย

เราจะดูซิว่าพวกคุณน่ะ

อะไรต่ออีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว

เท่าที่ดูโดยรวมแล้วคือโอเคเลย
แสดงว่านางมีวิธีเอาตัวรอดได้

ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทุกคนเนี่ยทำนะบททดสอบอันนี้

ทีเดียวเราจึงมีรางวัลให้
เดี๋ยวนะคะเราก็จะมอบนี่เลยค่ะเครื่องสำอาง

หมายเลขห้าเป็นตัวแทนออกมารับจากพี่ปุ๋ยหน่อย
ค่ะ สวยกับจอยจ้า
โดยกับจอยจ้ะ

อยากให้หมั่นไส้ใครใช่ไหมอะไรเงี้ยอืม

อย่างพี่บูมอย่างเงี้ยได้รับคำชมว่าแบบเอ
แต่งดี โอ้ถ้าหนูได้อย่างนั้นหนูก็ดีเหมือนกันปะ

แบบเอ้ยกรรมการแบบหรือ commentator
อาจแอบใส่อะไรให้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่งหน้าขนาดนี้แบบสามารถขึ้นเวทีได้เลย

สองพันสิบหก ที่ญี่ปุ่นฟรี เพียงถ่ายคลิปวิดีโอความยาวไม่
เกิน สาม นาที เดินแบบชุดราตรีในแบบคุณ ประกอบเพลงประจำกองประกวด
Miss International Thailand เพราะเธอส่งคลิปวิดีโอที่คุณคิดว่าเลิศที่สุดมาที่อีเมล miss inter สองพันสิบหก at gmail dot com โดยทางรายการจะคัดเลือกคลิปที่ดี

และตัดสินหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้